มาดูความคืบหน้าการพบศพหญิงสาวอายุ สิบแปด ปี
อยากจะให้มีปฏิหารก็คืออยากจะให้พบน้องเขา

เมื่อวานมีความคืบหน้าก็คือพบศพแล้วนะคะ
ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เมื่อวานี้ช่วงบ่ายนี่นะคะตำรวจตอนแรกลงพื้นที่ไปค่ะ
เป็นการพาทหารและนักประดาน้ำของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะเข้าร่วมเตรียมความพร้อม
เพื่องมค้นหาร่างของนางสาวนิตยาหรือว่าน้องเคลียร์สวัสดีวัน
หลังจากที่กระโดดลงมาจากสะพานพระรามแปดช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมอุปกรณ์ประดาน้ำอยู่
มีเรือขนส่งชื่อว่าเรือรุ่งเรืองทวีทรัพย์
ซึ่งจอดเทียบท่าสะพานพระราม๘
หลังจากนั้นลูกจ้างก็มาแจ้งตำรวจบอกว่าพบศพลอยน้ำอยู่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ระหว่างท่าเรือพระอาทิตย์และท่าพระสุเมน
ห่างจากจุดที่หญิงสาวคนนี้กระโดดลงมาประมาณห้าร้อยเมตรทั้งหมดก็เลยนำเรือไปค่ะ
เป็นเรือของบกรนไปตรวจสอบเบื้องต้น
พบศพหญิงสาววัยรุ่นผมสีทองลอยคว่ำหน้า
เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำกางเกงยีนขาสั้น
ซึ่งเป็นชุดที่ตรงกับน้องเคลียร์สวมใส่ในขณะที่ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้หนึ่งดึงร่างนะคะของน้องเคลียร์ขึ้นมาจากน้ำค่ะ
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ยืนยันว่าร่างดังกล่าวเป็นของน้องเคลียร์
นางสาวนิตยาสวัสดิวัลอย่างแน่นอน
ซึ่งจากนี้จะต้องนำร่างไปชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อยืนยันตัวอีกครั้งที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเรียกน้าของน้องเคลียร์
ซึ่งเดินทางมาดูศพแล้วก็ยืนยันจากรอยสัก
ซึ่งอยู่ที่ข้อมือด้านซ้ายเป็นรูปกุญแจซอน
ยืนยันว่าเป็นน้องเคลียร์อย่างแน่นอน
นะคะ คนขับเรือมาแจ้งว่าพบศพพบคล้ายศพ นะครับ ลอยสงสัยว่าจะเป็นศพ
ก็พบศพน้องเขาลอยอยู่เราก็เลยลากอ่า

ส่วนนายพัทรดานัยนุ่มศรีนาฏ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ไปส่งผู้เสียชีวิต
และเป็นผู้รับจ้างไลฟ์เฟซบุ๊คที่สะพานพระราม แปด

นั้นตอนนี้ยังเป็นกระแสสังคมอยู่นะคะ
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุ
บอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียด
เพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลากลางคืน
ก็จะต้องใช้เวลาในการหาหลักฐานพอสมควร
ล่าสุดวันนี้จะเป็นช่วงประมาณสิบโมงนี่แหละ
จะมีการเรียกตัวพี่วินรับจ้างคนนี้นะคะ

ซึ่งขณะนี้เองพนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไปแล้วสองปากนะคะ
แล้วก็ได้ฝากถึงผู้เห็นเหตุการณ์
ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมหน่อยตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
ขณะที่นางกาญจนาสุขุมวาดยายของน้องเคลียร์
ตอนนี้อยู่ที่บ้านในจังหวัดระนองนะคะ
บอกว่าครอบครัวโศกเศร้าเสียใจ
แล้วก็เตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
น้าสาวบอกว่าจะวางแผนไปรับศพวันเสาร์นี้
และบำเพ็ญกุศลที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงในจังหวัดนทบุรี

โดยจะมีกำหนดชาปนกิจวันอังคารหน้าค่ะ
ส่วนมันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยอยู่นะครับ
ต่อว่าผู้ชายคนหนึ่งก่อนที่จะจบชีวิตตัวเองลงนั้นนะครับ
ก็เป็นการโพสต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้ว
อย่างเช่นข้อความว่าโดนผู้ชายเห็นแก่ตัวทำร้าย

ทำใจไม่ได้กับผู้ชายใส่หน้ากากแทร่งว่าตัวเองดี
ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นการต่อว่าอดีตแฟนนุ่มที่เลิกรากันไป
แล้วก็ทำให้เจ้าตัวเจ็บช้ำถึงขั้นตัดสินใจกระโดดสะพานฆ่าตัวตายนะครับ
เบื้องต้นญาติของน้องเคลียร์เองก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ช่วงที่ทั้งสองคนคบหากันเนี่ยญาติส่วนใหญ่รับรู้ว่าน้องเคลียร์มีแฟน
แล้วก็น้องเคลียร์เคยนำภาพถ่ายคู่กันกับแฟนมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แต่ญาติก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครทำงานอะไรหรือพักที่ไหน
กระทั่งชายหนุ่มคนดังกล่าวบอกเลิกกับน้องเคลียร์โดยให้เหตุผลบอกว่า
ขอรักกันแบบพี่แบบน้องดีกว่า ทำให้น้องเคลียร์เองนะครับ
ญาติบอกว่าซึ่งน้องเคลียร์เป็นเด็กกำพร้าไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ว้าเวตั้งแต่เด็กน่าจะเศร้าโศกเสียใจอย่างที่สุดนะครับ
แล้วก็ทางญาติเปิดเผยออกมาบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงขณะนี้
ผู้ชายคนดังกล่าวยังไม่ได้เดินทางมาปรากฏตัว
ตอนนี้ตำรวจต้องติดตามตัวมาสอบสวน
เพื่อหาข้อสรุปชนวนเหตุการฆ่าตัวตายอยู่ดีนะครับ
ก็เท่ากับว่าผู้ชายที่ปรากฏว่าข้อความว่าน้องเคลียร์น่าจะเอ่ยถึง

พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ต้องตามตัวมานะครับ
มาให้ข้อมูลอีกครั้งในวันนี้นะครับ